ตามข่าวนี้กันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้เล่าข่าวเรื่องที่หญิงไทยคนหนึ่งเนี่ยไปขายแรงงานที่ ดูไบนะคะคุณณัฐ พงศ์ ครับ เออฮะ
แล้วก็คือในหน้าบอกเธอบอกว่าจะให้ไปทำงานนวดนะคะที่ดูไบออกค่าเดินทางอะไรให้เสร็จสับเลยแสนกว่า
แต่พอไปถึงเนี่ยยึดพาสปอร์ตเธอแล้วก็บังคับให้เธอขายบริการแล้วเธอก็ขอความช่วยเหลือผ่านมาทางเพจดังนะคะ
ล่าสุดแจ้งข่าวค่ะว่าเธอได้กลับบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เป็นภาพตอนที่เธอขอความช่วยเหลือนะคะ
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะ
กรณีที่สุภาพสตรีท่านนี้ร้องขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ
ว่าเธอต้องการกลับไทยแต่ว่าถูกนายหน้ายึดพาสปอร์ตไว้นะคะ
อัครราชทูตที่ปรึกษานางปริดาร่วมคำค่ะ

พาตัวหญิงไทยท่านนี้ออกมาได้สำเร็จและปลอดภัยแล้วนะคะ
สุดเธอเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ตามมาตรการควบคุมโรคนี่ค่ะ
กลับถึงเมืองไทยแล้วนะคะ
ส่วนในหน้าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะคะ
เรื่องของการดำเนินคดีในหน้าที่หลอกพาเธอไปทำงานเนี่ยค่ะ
เขาก็จะให้ศูนย์ประสานการปราบรามผู้เป็นภัยต่อคนหางาน
กรมการจัดหางานขยายผลดูว่าต้นต่อเป็นใครนะคะ
ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ลักษณะนี้น่าจะเป็นในหน้าจัดหางานเถื่อนแน่นอนครับ
เพราะว่าไม่ได้มีการจัดส่งแรงงานแบบรัฐต่อรัฐนะฮะ
ยังไงก็ตรวจสอบก่อนนะครับเวลามีในหน้านะครับ

ว่าคนนี้ชื่อนี้ขึ้นทะเบียนในหน้าจัดหางานไว้หรือเปล่า
สำคัญมากจริงไปถึงตรงนู้นแล้วไม่มีใครช่วยได้